ส่วนช่วงแรกของชัดข่าวเที่ยงนะคะ

สอตชค่ะได้แถลงข่าวถึงผลการสอบอุทยานราชภักษ์นะคะ
สอบกันมาหลายวันหลายเดือนนะคะ
ผลออกมาคือไม่พบการทุจริตนะคะ
ทั้งเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง
รวมทั้งคำว่ามีการเก็บค่าหัวคิว
แต่ว่าในช่วงของการแถลงข่าว
มีการไปเอ่ยถึงพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรนะคะ
บอกว่าก่อนหน้านี้เคยยอมรับว่ามีการเก็บค่าหัวคิว
ทำให้เช้าที่ผ่านมาช่วงเช้าเลยนะคะ
ต้องออกมาแถลงข่าวถึงคำนี้ค่ะ
ครับล่าสุดทางด้านของผลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
ออกมายืนยันอย่างชัดเจนครับว่า
ไม่ได้มีความขัดแย้งกับผลเอกภัยบูลคุ้มฉายา
เรื่องของการตรวจสอบการทุจริตในโครงการอุทยานราชพักษ

ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง
หลังจากนี้จะมีการเดินหน้าก่อสร้างโครงการอื่น

รัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
เพื่อแถลงข่าวถึงผลการสอบของคณะกรรมการสอบสวนโครงการอุทยานราชภักษ์
ของศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือสอตช.
พร้อมตอบคำถามของสื่อมวลชนด้วยนะครับ
ยืนยันว่าหลังรับฟังผลสอบแล้วทำให้รู้สึกสบายใจขึ้น
เพราะเป็นการพิสูจน์จากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือไม่มีใครบังคับได้
จากนี้จะดำเนินการต่อไปตามวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างอุทยานราชพักษ์แห่งนี้
และจะไม่มีการฟ้องร้องผู้ที่ออกมาบิดเบือนข้อมูลหรือโจมตีในประเด็นนี้อีกครับ
เพราะการแถลงข่าวครั้งนี้เพื่อต้องการให้ทุกคนนั้นเข้าใจตรงกันเท่านั้น
แต่ครั้งนี้นะครับก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ
ว่าสสงก็ได้กรุณามาแถลงเป็นพิเศษ
มีการนำเงินมาบริจาค
ในส่วนที่ บุคคลที่สามภายนอกที่ทำเอกชนนั้นตกลง
ให้เข้ามาช่วยเหลือแนะนำปรึกษาแล้วก็ช่วยดำเนินงานเพิ่มเติมอะไรกันเองนั้น
แล้วบอกว่าเรื่องราวมันเนี่ยเหมือนกับว่ามาบริจาคเพื่อ ลบความผิด
ผมขอเรียนว่าท่านสามารถดูวันวันที่ต่างๆในการบริจาคได้
เรื่องราวที่เริ่มเป็นประเด็นเนี่ยจะเป็นประเด็นหลังจากที่ผมเกษียณอายุราชการนะครับ
แล้วก็ผมใช้คำว่าอาจมีท่านบางท่านไม่เข้าใจแล้วกันนะครับ
อาจจะสงสัยก็สงสัยกันได้มันจึงเป็นประเด็นขึ้นมา
การบริจาคของ บุคคลที่สามเป็นเอกชนซึ่งคุยกับทางโรงหล่อ
ตกลงใจกันแล้วแล้วนำมาบริจาคแล้วเนี่ย
เขาบริจาคมาตั้งหลายวันแล้วเป็นเดือนๆหลายเดือนแล้วด้วยซ้ำไป
ในระหว่างที่ยังอยู่ในปีงบประมาณที่แล้ว
เขาตกลงกันเช่นนั้นสามารถดูวันวันที่นะครับ
ในการบริจาคได้นะครับ
ยินดีครับที่จะให้ปปชนั้นเข้ามาตรวจสอบในประเด็นที่มีความสงสัยอยู่
ยืนยันว่าส่วนตัวนั้นไม่มีปัญหากับ
ผลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับ
เพราะที่ผ่านมานั้นก็พูดคุยกันตามปกติ
แต่จะไม่พูดถึงเรื่องของโครงการอุทยานราชพักษ
เพราะถือว่าต่างฝ่ายต่างโตกันแล้ว
และมีความรับผิดชอบในหน้าที่บทบาทที่แตกต่างกัน
พร้อมขอบคุณนายกรัฐมนตรีและผลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับ
ที่ทำให้มีกำลังใจทำงานมาตลอด

เพื่อพิสูจน์ว่าโครงการนี้ไม่มีการทุจริตอย่างแน่นอนครับ
สำหรับเงินบริจาคที่เหลืออยู่ในตอนนี้
ก็บอกว่าเตรียมดำเนินการเรื่องต่างต่อ
โดยเฉพาะเรื่องของการ จัดทำส่วนให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์